ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ไปดูบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะฮะ
มีรถเนี่ยพุ่งมาชนกำแพงบ้าน ไปดูนะฮะสภาพอยู่อย่างนี้ฮะ
แล้วติดแบบนี้อยู่นานนะคะ ใช่ค่ะ เดือนนึงแล้วครับ
เจ้าของบ้านบอกยังไม่มารับผิดชอบยังไม่มาชดใช้ความเสียหายอะไรเลย
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูทะเบียนรถทะเบียนรถแล้วก็ตรวจสอบจริงแล้วรู้ตัวเจ้าของรถนะคะ
คือวันนี้เจอแล้วมาพบตำรวจแล้ว
แต่เขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ฟังเจ้าของบ้านก่อน
เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยคือนางพิมนพัฒน์วิริยธนวิทย์อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบอกว่าเนี่ยเดือนนึงแล้วนี่ฮะ
วันนั้นเนี่ยรถกระบะคันนี้นะครับพุ่งมาชนรั้วบ้านนะ
จากรั้วบ้านเสียหายแล้วเนี่ยท่อประปาก็แตกนะครับ
คือมันมีความเสียหายที่บ้าน ตอนเกิดเหตุเนี่ยห้าทุ่มสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลับกันหมดแล้ว อยู่ดีดีเนี่ยเสียหลักพุ่งมาชนแล้วโอ้โหเนี่ยฮะ
คือบ้านที่บ้านเนี่ยห้องนอนของเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนแล้วใกล้กับตรงจุดตรงนี้เลยนะครับ
เฉียดไปนิดเดียวนะครับห่างแค่สิบเมตรเท่านั้น ห้องนอนเนี่ ยเฉียดไปนิดเดียวอันนี้คือ กำแพงที่มาทะลุไป
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพสามพราน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยใครเป็นเจ้าของนะ
ก็เสียหายด้วยนะคือท่อประปาที่อยู่แถวนี้นะครับ
นอกจากส่วนของบ้านของเขานะครับ
เรานอนหลับอยู่แล้วอยู่ดีเสียงคือ
ไขประตูมาดูเพราะว่าถนนเนี่ยไฟดับหมด

พอดีเราทำทำตรงนี้ก็เลยตัดไฟออกก็เลยมืดหมด
ก็วิ่งมาดูก็ไม่เห็นก็เลยคือลงไปเปิดประตูใหญ่ออกไปข้างนอก
สองข้างทางคือผู้คนวิ่งออกมาดูหมดแต่ไม่เห็นไม่เห็นกับที่เกิดเหตุ
สักพักก็ตำรวจก็มามูลนิธิอะไรคือมาหมด
ยายอยู่ในห้อง ก็ลุกขึ้นมานั่ง มานั่งก็ได้ยินเสียงอย่างกับหม้อไฟระเบิด นะเหมือนหม้อไฟระเบิด ค่ะ ค่ะ

บอกที่รถจอดพอดีเลย

โอ้โหใหม่ป่านนี้ไว้ไหนไหนแล้ว

มีสิ่งคุ้มครองนี่ไง

พอไปเห็นหน้าแกก็ให้แล้ว
เห็นหน้ายายเขาก็ให้แล้ว

นี่ฮะเมื่อก่อนยายนอนห้องนี้เลยนี่

ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แต่เฉียดไปแค่สิบเมตร

หงายท้องติดอยู่แบบนี้เลยอะ ปากคาอยู่อย่างนี้

ภรรยาของนายมนตรีชมเกษม
เป็นคนซื้อใช้ชื่อสามี

ขับรถไปเฉียวชนรถคันอื่นก่อน

แล้วระหว่างทางสามีภรรยาคู่นี้

มาถึงตรงนี้ก็เลยพุ่งชนกำแพงบ้านเขา
นี่ฮะหมุนแบบตลบ

นี้เลยฮะล้อชี้ฟ้าแล้วก็อย่างที่บอกเขา
ล่าสุดวันนี้นายมนตรีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเดือนนึงเนี่ยเงียบไปเนี่ย
เจรจากับเจ้าของบ้านอีกครั้งหนึ่งนี่ครับเจรจากับเจ้าของบ้านอีกครั้งที่สพสามพรานนะครับ
นายมนตรีเนี่ยทีแรกบอกว่าเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด สามหมื่น บาท
แล้วรถกระบะที่ติดคาอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมายกออกไปเอง
ก็เจรจาก็เหมือนกับว่าก็น่าจะจบลงได้ด้วยดี
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนายมนตรีบอกโอ้ไม่ไม่ไหวแล้วสามหมื่นผมมีแค่หมื่นห้า
แล้วเดี๋ยวขอจ่ายเป็นงวดแรกไปก่อนอีกหมื่นห้าเนี่ยเดี๋ยวสิบห้ากรกฎาคมจะจ่ายให้
แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ยอมเขาบอกต้องจ่ายเลยสามหมื่น
มนตรีก็บอกไม่มี ไม่มีเงินมาจ่ายให้
วันนี้วันนี้ที่ตกลงกับต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

มันไม่ได้นะ
อันนี้คือในเรื่องของค่าเสียหาย
แล้วส่วนเรื่องรถนะคะรถจะเอาออกอะไรยังไง

นี้เลยใช่ไหม อืม นี่จะเอายังไงก็เดี๋ยวเข้า

ผู้กองก็ต้องจ่ายสามหมื่นอยู่แล้วเพราะมาจ่ายครึ่งหนึ่ง

นายมนตรีบอกก็มีแค่หมื่นห้าค่ะนะ
สุดท้ายตำรวจเลยบอกว่างั้นก็ต้องส่งฟ้องศาล

นี่ไม่รวมเรื่องรถที่ค้างอยู่ที่รั้วบ้านตรงนั้นนะ
ใช่เมื่อสัปดาห์ก่อนที่มีข่าวเรื่องนี้

นึกว่าแบบประสบอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บหนัก
แล้วนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไม่กลับมาเอารถไง